มันมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นบนโรงพักนะคะ
สองพ่อลูกถูกจับเพราะว่าขับรถไปเฉียวชนกับรถของตำรวจ
แต่พอจับไปโรงพักเนี่ยโอ้โหด่าแบบด่ายาบคล้ายมากนะคะ
แล้วก็พอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลพุ่งสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
ตอนนี้ถือว่าเมาแล้วขับเลยนะเออเพราะว่าเราเรียนเขามาติดแล้ว เราว่าไม่เข้าใจอยู่เพื่อนเป็นตำรวจอย่างนี้เลย ให้ตำรวจยิงพอ เข้าใจเข้าใจ
ไปเลยไปอะจบ ยิงผมทิ้งไปเลย ยิงทิ้งเลยสองคนเนี่ย ตาจะไปไหน แม่

ข้าวของลาก ยกมือเออนี่ข้าวห่อลาก

อารมณ์อร่วยให้กันซึ่งกันและกันเนอะ

เลือกผู้แทน ครับ
งงมากกับคำตอบนะคะ

แต่เขาก็ยอมรับใช่ไหมว่าเขาดื่มแต่อ้างว่าดื่มนิดเดียวใช่ป่ะคะ
นี่ค่ะบนโรงพักษพประโคนชัยจังหวัดบุรีรำค่ะ
นายสำรวจยายย้อยอายุหกสิบห้าปีก็คือผู้เป็นพ่อ
นายพรศักดิ์อายุสี่สิบสองคือลูกชาย
ตำรวจจับมาบนโรงพักแล้วเหมือนโกรธ
โหตำรวจนะคะด่าแรงมากนะคะ
เห็นจริงนักข่าวบอกว่าด่าแบบสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลยนะคะ
โดยเฉพาะพ่อเนี่ยโอ้โห บอกเอาปืนมายิงผมกับลูกไปเลย
แต่ผมมีเพื่อนเป็นตำรวจนะผมไปเลือกผู้แทนมาด้วย

ใช่ สงสัยเหมือนกันแล้วยังไงคะพ่อ
ตำรวจบอกว่าก็แหมก็พ่อลูกคู่นี้

คือตำรวจเขาได้รับแจ้งจากร้อยตำรวจโทสุเทพทองประดับ
รองสารวัตรจราจรสพประโคนชัยบอกว่าสกัดจับหน่อย
เพราะว่าไปเฉียวชนรถตำรวจบนถนนเส้นพลับพลาชัยประโคนชัย
แล้วหนีไปเลยหนีเป็นสิบกิโลค่ะ
ทีนี้พอไปตรวจในรถมีกีต้าไฟฟ้าตัวหนึ่ง
มีขวดเบียร์หลายขวดมากนะคะที่อยู่ในรถนะคะ
พอวัดปริมาณแอลกอฮอลสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

พ่อยอมรับว่าดื่มดื่มกับลูกตั้งแต่เช้า
แล้วก็ขับรถจากจังหวัดสุรินทร์มุ่งหน้าไปปราจีนบุรี
และระหว่างทางซื้อเบียร์มาดื่มเพิ่มกันบนรถอีกค่ะ
นี่เบียร์ยังอยู่ในรถหลักฐานชัดเจนมาก
ร้อยตำรวจโทสุเทพเจ้าของรถที่ถูกเฉียวชนนะคะ
ก็แจ้งประกันให้มาดำเนินการเรื่องของความเสียหาย

เหตุการณ์นี้ถือว่ามีรถถูกเฉียวชน
ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยและตำรวจจับเอาไว้ได้

แต่จริงแล้วเมาขนาดนี้มันน่ากลัวมากนะคะ
มันเสี่ยงกับคนอื่นเพื่อนร่วมทาง

เกิดขับไปต่อนี่ไปชนใครเขา

พ่อลูกคู่นี้เนี่ย